คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชัยนาธนะครับว่าจะสามารถรับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรานะครับ
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยกุญแจแต่ละดอกนะครับจะมีเวลาให้ทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสของเราจะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
แม่พร้อมที่จะฟังเฉลยยังครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ
ร่างกายฉันปีกฝามันขยับไปเยื่อนไม่ได้
ทั้งปากทั้งขาชาไปหมด
เมื่อก่อนฉันเคยเดินเหินไปไหนได้
พอตอนนี้เราไปไหนไม่ได้ก็คิดเครียดกลุ้มใจ
ฝากคนข้างบ้านไปตึกยาเบิร์ดหนู
หนูที่บ้านน่ะหนูเยอะจะเบื่อให้ตาย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวการ์ตูนสัตว์ชนิดใดไม่ปรากฏอยู่บนลายที่นอน

ถูก ถูก ถูก
สัตว์ที่อยู่บนลายที่นอนก็จะมีสิงโตช้างยีราฟม้าลายแล้วก็เป็ดตัวการ์ตูนนะฮะ
กระต่ายคือไม่ปรากฏอยู่บนลายที่นอนตอนนี้ถูกไปแล้วหนึ่งข้อ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาทและได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องข้าวยำไก่กรอบครับ
ก็ไปรับจ้างส่งน้ำแข็งจ้ะต้องตื่นแต่ตีห้าแล้วประมาณเจ็ดโมงเช้าก็รีบแต่งตัวไปโรงเรียนจ้ะ
สำหรับข้อนี้ก็คือปรุงข้าวยำไก่กรอบจำนวนสิบสองจานภายในเวลาสามนาที
น้องป๊อปทำได้หรือไม่ได้ครับ

ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบห้าวินาที
เอาล่ะตอนนี้นะครับครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายนาฏนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้สองข้อหนึ่งหมื่นบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกนะครับ

เย้
มันเป็นยังไงแล้วแม่เริ่มเหี่ยวลง
มันเป็นยังไงอยากได้กำลังใจจากลูกไหม?
อยากได้
กอดแม่แล้วหอมแม่ก่อนเรียกคนละข้างตื้อ

ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะลูกได้กุญแจไปอีกสองดอก
ครึ่งทางที่เหลือนี้นะครับถ้าข้อต่อไปที่พี่จะเฉลย
ถ้าตอบถูกเงินหนึ่งหมื่นบาทพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาท
แล้วเราไปลุ้นเงินล้านกันในข้อที่เหลือ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องข่าวดังครับ
จันทร์ถึงศุกร์หนูมีหน้าที่ต้องดูแลบ้านให้เท่าแก่ที่จังหวัดอุทัย
และพร้อมดูแลลูกอีกสองคน
เสาร์อาทิตย์ถึงจะได้มาที่นี่
หนูกลับมาเห็นพอดีค่ะว่าเขากำลังจะกินยาค่ะ

แม่เขาก็บอกว่าแม่ไม่อยากอยู่แล้วเป็นภาระ
หนูก็พูดว่าไม่ต้องคิดมากว่าจะเป็นภาระ
หนูจะช่วยดูแลแม่เองแม่ยังมีหลานอีก

เมืองอูฮันที่เป็นต้นต่อของไวรัสโคโรนาอยู่ในมณฑลอะไร

ผิดนะครับ
เมืองอูฮันเป็นต้นต่อของไวรัสโคโรนาอยู่ในมณฑลหูเป่ยครับเอาล่ะตอนนี้พลาดไปหนึ่งข้อ
แต่อย่าเพิ่งใจเสียเพราะยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้เราได้ลุ้น
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้แต่ยังได้ลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปนะครับ
จากเรื่องวัดจวนครับ
สมัยก่อนสำเลเทเมาไม่สนใจว่าแม่จะเป็นห่วงหรือเปล่า
จะเอาไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่
ผมอยากได้รถเคลื่อนแล้วผมไปทำพ่วงข้างเพื่อไปรับงาน

ซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์วัดจวนสร้างขึ้นในปีพศใด
ข้อที่สองครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ

ผิด

วัดจวนเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับสร้างขึ้นในสมัยอายุทยาตอนปลาย
โดยขุนศรีสิทธิกันเจ้าเมืองมโนรม
ซึ่งเป็นผู้ถวายที่ดินและจวนให้สร้างวัดขึ้น

ครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายนาฏได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ
และได้กุญแจต่อชีวิต

แต่เรามีสิทธิ์ขายได้สองตู้ด้วยกันว่าจะได้รับโบนัสมากน้อย

ขอให้เป็นกุญแจดอกสำคัญและดอกที่ดีที่สุด

กุญแจแต่ละดอกมีเวลาจำกัดอยู่ที่ยี่สิบวินาที

ใช้เวลาให้คุ้มค่ากับกุญแจต่อชีวิต

ไปเลย
เร็วลูกเร็วแตะมือไป

ตู้ที่สี่นะครับน้องบอยไขออกนะฮะ
ส่วนของน้องป๊อปนะครับขายตู้ที่สองออก
เราจะมาดูว่าโบนัสหลังตู้ที่สองก่อนว่า

ไปดูตู้ที่สี่ที่เหลือนะครับ
ตู้ที่น้องบอยขายได้นะฮะ
ว่าจะได้โบนัสเท่าไร
หนึ่งหมื่น

นะครับเหลืออีกหนึ่งตู้ต้องเฉลยให้คุณผู้ชมเห็นด้วยนะครับว่า
โบนัสที่อยู่ในตู้นี้คืออะไรนะครับ ห้าพันบาท
ครอบครัวของน้องบอยจากจังหวัดชายนาฏนะครับคุณผู้ชมได้รับทุนไปต่อชีวิตและโบนัส
กุญแจต่อชีวิตรวมทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท
โบนัสแล้วก็รวมทั้งเงินที่ได้จากรายการเราน้องบอยคิดว่าจะไปต่อลมหายใจตรงส่วนไหนก่อนลูก
ตอนแรกต้องเอาไปใช้หนี้ครับ แล้วที่เหลือก็เก็บไว้เก็บไว้รักษาแม่
แล้วก็เผื่อตอนไม่สบายครับ ใช่ครับ เพราะมันจำเป็นเนอะ
เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับคุณผู้ชมมันจำเป็นจริงถ้าเกิดว่าไม่มีเงินรองรังอยู่ในกระเป๋าเลยเนี่ย
ใจมันก็ตุ้มต่อมแหละลองจัดสรรปันส่วนเงินนี้ให้ดีนะลูกนะ
แล้วก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดครับผมเอาละบอยลูก
มีอะไรอยากจะให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเพราะเขาดูมาตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย
อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีมากนะครับพี่อยากให้บอยให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยเชิญเลยครับ
ครับ ผมบอยครับ ถ้าใครคิดที่ว่าเป็นเด็กมาก่อนครับทำตัวไม่ดีทำตัวแย่กับแม่
ขอให้คิดใหม่ครับขอให้กลับมาดูแลแม่ดูแลพ่อดูแลครอบครัวให้ดีครับ
คุณผู้ชมครับ บางทีเรื่องร้ายที่มันเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย
อาจจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคนให้ดีขึ้นเหมือนอย่างแม่กำไร
ที่พอล้มป่วยปั๊บ ก็เหมือนได้ลูกชายคนใหม่ที่รักแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีที่สุดกลับมา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจ๋าเรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องบอยได้หมดหนี้
เพราะว่าผมเชื่อว่าในความกระตันยูของบอยเนี่ยจะช่วยดูแลแม่เขาเป็นอย่างดีที่สุด
เหมือนกับที่เขาเริ่มทำแล้วในตอนนี้ขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีเผื่อใครที่รักและเอ็นดูและเมตตาเขา
ช่วยกันนะครับคุณผู้ชมช่วยกันคนละไม้ละมือ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะบอยนะแล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครอง
คุณแม่ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงดีวันดีคืนนะแม่จ๋า
อยู่เป็นร่มโพร่มใจของลูกของหลานนะครับ ขอบคุณมากครับ
เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

มาเจอกลุ่มวัยรุ่นพอดี แล้วเขาก็เอาปืนจ่อหัวเขาก็ยิงมาเลยหมอก็มาบอกว่าเดินไม่ได้เสีย
ใจครับวันที่พ่อแม่ไปรับผมมารู้สึกถึงความรักที่พ่อแม่มีให้ครับมันรู้สึกตอนที่มันสายไปแล้ว
ในตู้โบนัสตู้ที่หนึ่งมีอะไรอยู่ในนี้เอ่ย
ติดตามชมเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง